เหตุการณ์นี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ

วีรกรรมของแมวโทษทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคนทุกคน
เข้าใจว่าชอบแต่มันต้อง เปิด เสียงดังขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้โหสุดๆ จริงๆ
พระเอกเกาหลีคนนั้นน่ะ
โอ้โหซิกแพคนี่คือแน่นเลย
โอ้โหไม่เหมือนผัวฉันนี่พุงพุ้ยเชียว
เดี๋ยวนะแกแป๊บหนึ่ง
ทำไมต้องเปิดทีวีดังขนาดนี้เนี่ย

เปิดเสียงดังขนาดนี้เนี่ยคุณภรรยาเขาเมากับเพื่อนไม่ถนัด
พ่อเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่า

จ้าเจออะไร แม่ถามว่าเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่า
กินอะไรก็ได้แม่ทำอร่อยทุกเมนูอยู่แล้ว
เขาถามว่าเปิดทีวีเสียงดังเกินไปหรือเปล่า

ถามว่าเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่าให้ลดเสียงลงหน่อย เออนั่นน่ะสิ

แม่จะมาร้องเพลงช้างช้างให้พ่อฟังทำไมเนี่ย
มาทางนี้ก็ได้ช้างมายังไง
มันไม่ใช่นี่แน่
สงสัยอยากจะเจอภรรยาเวอร์ชั่นช้างตกมันใช่ไหมเนี่ย
แม่ถามว่าเปิดทีวีดังเกินไปหรือเปล่าข้างบ้านเขาร้องเรียนมาได้ยินไหม เออ
มันต้องพูดข้างหูแบบนี้นี่แหละครับมันถึงจะได้ยิน
ได้ยินแล้ว พูดเบา
ไม่รู้จะสงสารคุณพี่สามีเขาดีไหม
ก็พี่เล่นไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้นเนี่ย
คุณภรรยาเขาเลยต้องมาพูดข้างหูแบบนี้แหละ
ว่าแต่อาการแบบนี้เนี่ยมันใช่หูตึงหรือเปล่าล่ะครับ
หมอแหลปครับช่วยไขข้อสงสัยให้หน่อยนะครับ

ถ่ายพร้อมถ่ายแล้วครับ อ๋อ

แล้วก็ไม่บอกพร้อมตั้งนานแล้วเนี่ย
หูตึงอาการที่มักจะเกิดขึ้นในผู้สูงอายุ
ซึ่งอาการหูตึงมักจะเกิดขึ้นกับเหล่าวัยเก่า
ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปครับ
สามารถเกิดขึ้นได้กับหูข้างเดียว

อาการส่วนใหญ่ที่เห็นได้บ่อยก็คือ
ชอบขอให้คนอื่นพูดซ้ำๆดังๆ
หรือชอบเอามือป้องหูไปด้วยตอนที่กำลังฟังอยู่
หรือเร่งความดังของโทรทัศน์วิทยุ

ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าเซลล์ขนรับเสียงในหูชั้นใน
รวมถึงประสาทบริเวณหูชั้นในนั้นเนี่ย

ซึ่งความเสื่อมมันก็จะค่อยๆลามไปถึงช่วงความถี่กลาง
ซึ่งเป็นระดับของเสียงพูดทำให้เริ่มฟังไม่ชัดเจนนั่นเองครับ
ส่วนอาการหูตึงที่เกิดจากความเสื่อมของหูชั้นใน
เส้นประสาทหูและระบบประสาทส่วนกลาง
โดยเฉพาะประสาทรับเสียงเสื่อมตามวัยเนี่ยนะครับ
อันเนี้ยมักจะรักษาไม่หายขาด และอาจจะต้องใส่เครื่องช่วยฟังครับ
งานนี้นะครับถ้าวัยเก่าไม่อยากหูตึงก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่
และควรใส่หูฟังแบบครอบเพื่อป้องกันเสียงจากข้างนอกครับ
รู้แบบนี้แล้วลูกหลานที่มีวัยเก่าอยู่ในครอบครัว
และมีอาการหูตึง ควรพามาตรวจให้แพทย์วินิจฉัยเพื่อวิเคราะห์สาเหตุ
จะได้ทำการรักษาหูตึง

จะไม่ได้ยินเสียงของลูกๆหลานๆไปตลอดนะครับ
เพราะภายใต้สุขภาพของคุณ
อาจมีโรคร้ายหลบซ่อนอยู่ครับ